ที่ชนบุรีเนี่ยเกิดเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งตกลงไปในทะเลนะครับ
เนื่องจากเจ้าของรีบขี่รถและรีบเอามาจอด
เพื่อจะรีบไปขึ้นเรือข้ามฝาก
โอ้รีบรีบมากแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้

คันเร่งค้างครับจอดไม่สนิทตัวเองพุ่งตกทะเลเลย
หัวไปฟาดกับขอบเรือ

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาใช้สลิงผูกติดกับตัวรถจักรยานยนต์
ก่อนจะช่วยกันดึงนำรถขึ้นมาจากน้ำนะครับ

แล้วก็รีบไปขึ้นเรือโดยสารบริการข้ามฝากไปเกาะศรีชังให้ทัน

มันก็พุ่งตกลงทะเลสิฮะมันไม่จอดดั่งใจครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณท่าเรือจริน
เทศบาลเมืองศรีราชาอำเภอเมืองศรีราชานะครับ
ผู้ขับขี่ก็คือนายกรอบชนไทยสงวนวรกุลอายุ หกสิบห้า ปี
คุณอากรอบชนถูกพลเมืองดีช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลได้

หน้าได้ไปกระแทกกับขอบเรือโดยสารนะครับ
จากการสอบถามพ่อค้าขายลูกชิ้นแถวนั้น
ซึ่งเห็นเหตุการณ์พอดิบพอดีช่วงมอเตอร์ไซค์มันทรยศเนี่ยนะ
ให้จอดไม่จอดพุ่งลงไปอีกนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุอยู่ในเวลาประมาณหกโมงเย็น
เป็นเวลาที่เรือข้ามฝากเขากำลังจะออกพอดี
เห็นผู้โดยสารขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดด้วยความเร่งรีบ
ก่อนได้ยินเสียงโครมดังสนั่นนะฮะพอหันไปดูอีกที
อ้าว ผู้ได้รับบาดเจ็บตกลงไปในน้ำทะเลแล้ว

ตัวและหัวไปกระแทกกับเรือโดยสารคันที่จะขึ้นนี่แหละครับ
ก็เลยนี่แหละฮะรีบเรียกให้คนมาช่วย
ก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไทยศรีราชา

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยดึงรถขึ้นจากทะเลแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ทางด้านของผู้บาดเจ็บก็ไปอยู่ในมือแพทย์แล้วนะ

ด้านตำรวจก็จะต้องสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ